หลายคนต้องเจอกับฝนที่ตกลงมาอย่างต่อเนื่อง

เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่ดวงอาทิตย์นั้นมาทำมุมตั้งฉากในบริเวณตอนกลางของประเทศไทยนะครับ
แต่ว่าหลังจากนี้คงต้องจับตาแล้วล่ะครับ
เพราะว่า๑เดือนหลังจากนี้ก็จะเป็นช่วงที่กลุ่มฝนจะค่อยทยอย
เคลื่อนตัวลงมาปกคลุมบริเวณประเทศไทยของเรา
ก็จะปกกลุ่มทั้งภาคตะวันออกนะครับฝั่งที่ติดกับทะเล
ในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ฝั่งอันดามันแล้วก็พื้นที่ภาคเหนือฝั่งที่ติดกับลาว
แล้วก็อีสานตอนบนฝั่งที่ติดกับลาวนะครับพื้นที่เหล่านี้มีฝนสะสมเยอะทีเดียว
นี่คือพายุที่ก่อตัวขึ้นนะครับหนึ่งลูกเข้าไปจีนเรียบร้อยแล้ว
อีกหนึ่งลูกคาดการณ์ว่าในช่วงใกล้สุดสัปดาห์นี้
ก็จะไปอยู่แถวบริเวณทางตอนล่างของญี่ปุ่น
ใครจะเดินทางไปบริเวณดังกล่าวก็ต้องเตรียมรับมือหน่อยนะครับ
ทีนี้ในเมืองไทยของเราจากการตรวจสอบครับพบว่า
ถ้าหากเราย้อนกลับไปในอดีตหกสิบสี่ ปีที่ผ่านมา
ว่าในเดือนสิงหาคมครับมีโอกาสที่พายุเนี่ยนะครับเคลื่อนตัวเข้ามาสู่เมืองของเราเนี่ย
แล้วก็หลังจากนี้จะพบว่ากราฟสูงเลยทีเดียว
ดังนั้นหลังจากนี้เป็นต้นไปก็จะเป็นช่วงที่พายุค่อนข้างเยอะนะครับ
โดยจากการตรวจสอบสถิติตั้งแต่ปี เก้าสิบสี่ นะครับจนถึงปี สองห้าห้า
พบว่าในช่วง หนึ่งถึงสิบ มีพายุสองลูกครับ
หลังจากนี้ครับก็จะพบว่าปริมาณของพายุที่มีการเคลื่อนตัวเข้าตลอดระยะเวลา หกสิบสี่ ปีที่ผ่านมา
เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับช่วง สิบเอ็ดถึงยี่สิบเนี่ยนะครับมีเก้าลูกนะครับแล้วก็
ช่วง ยี่สิบเอ็ดถึงสามสิบ เนี่ยนะครับมีทั้งหมดอีกเก้าลูก
ดังนั้นหลังจากนี้ครับโอกาสการเกิดพายุที่เข้าสู่เมืองไทยก็ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว
ใครที่อยู่บริเวณดังกล่าวก็ต้องติดตามประกาศเตือนภัยจากทางราชการ
แล้วก็ติดตามสถานการณ์พายุอย่างต่อเนื่องด้วยนะครับ